อบจมหาสนุกสัปดาห์นี้เราอยู่กันที่จังหวัดนครปฐมครับ

คุณชายามิดชัย

แม่นก เปิดช่องการติดต่อ
และติดตามให้ได้นะครับเพราะวันนี้จะเป็นเรื่องราวของ
ความหวาดเสียวที่คุณจะต้องร้อง

เราจะไปมอบไปแจกกันที่ตลาดน้ำดอนหวาย

พานเดียวแม่ก็แย่แล้วนี่สามพานเลย เพราะใหญ่ สาม

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง